เหมือนกับนักแสดงตลกสายบุญคนนี้เลย
พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มต้องบอกว่าเป็นนักแสดงตลกสายบุญตัวจริงแล้วนะคุณผู้ชม
เพราะช่วงนี้โอ้โหเดินทางทำบุญแบบบ่อยแทบจะทุกวันเลยคุณผู้ชม
และล่าสุดนี่ชวนพี่อ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐของเราไปทำบุญด้วยนะคะ
คืออย่างนี้นะใครที่ติดตามพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มทางโซเชียลเนี่ย
จะเห็นว่าเจ้าตัวเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ
โดยเฉพาะที่วัดใหม่สุปดิษฐารามจังหวัดนครปฐมเนี่ยค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยมักจะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
แล้วก็ลงนะหน้าทองเสริมเมตตามหานิยม
เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมความปังอยู่ตลอดเวลานะคะ
เมื่อวานนี้เจ้าตัวเชิญพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ไปทำอะไรรู้ไหมไปมูเตลูค่ะ
พร้อมกับบอกว่าตั้งแต่ที่พี่เดินสายมูมาเนี่ยนะ
ชีวิตของพี่เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก
ปีที่แล้วตลอดทั้งปีเลยนะน้องไม่มีงานละครทำเลย
แต่ว่าปีนี้เพียงแค่เปิดปีใหม่มาพี่ก็มีละครด้วยกันถึงสองเรื่องแล้ว
แบบนี้จะไม่ให้พี่เชื่อได้ยังไงไหวนะคะ
นอกจากนี้เจ้าตัวยังบอกอีกว่าปีนี้เนี่ยนะ
พี่ขอเริ่มต้นมูด้วยการร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำสิบห้าห้องค่ะ
แล้วก็เป็นสะพานบุญนะฝากบอกบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ก็สามารถมาร่วมทำได้เลยกับทางวัดเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ต้องหมั่นทำบุญครับหมั่นทำบุญผมชอบเรื่องการทำบุญนะฮะ

เดินทางสายธรรมจนรับหน้าที่มคทายกได้แล้ว
ได้หมดอะเดี๋ยวพี่ก็ต้องมาพูดเรื่องอะไรสร้างห้องน้ำอีก
ห้องเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นที่ปลดทุกข์ไง
คนเราถ้าปวดท้องเนี่ยหาห้องน้ำเนี่ยมีทุกข์แล้ว
แต่เมื่อเจอห้องน้ำสิบห้าห้องเนี่ยโอ้โหแล้วสะอาดสะอ้าน
เราจะได้ปลดทุกข์ตัวเราด้วยปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยปลดเสนียด
จะลายหายไปในทันทีนี่
อนุโมทนาเนอะ นะคะและไม่ให้แฟนบันเทิงไทยรัฐของเราผิดหวังจ้ะ
อ้อมอกอ้อมใจผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไปถึงวัดแล้วทั้งที
ไปเจอกับพี่ใจแอ้นด้วยก็เลยจูงมือกันไปเลยจ้ะ

ไหว้ขอพรปู่พญานาคทั้งสี่ตระกูลแล้วก็จุดทูปอย่างที่พี่แจ๊คบอกเลยค่ะ

ขอตัวเลขขอโชคขอลาบจากพ่อปู่พญานาคอีกด้วย
ซึ่งเลขที่ได้ก็คือ

เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด
นะคะคุณผู้ชม คุ้นไหม เรามองเห็นเป็นหนึ่ง

แต่ว่าดูใกล้อย่างนี้เห็นชัดเจนเลยนะว่าเจ็ดสี่เจ็ดงวดที่แล้วเลขท้ายสองตัวออกสี่เจ็ดไง
แต่พี่ใจแอ้นบอกว่าแหมมันมีตั้งสามตัวนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันออกกลับกันล่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละนะคุณผู้ชมนะ
สร้างห้องน้ำตั้งสิบห้าห้องนะคะ
เขาบอกว่าการสร้างห้องน้ำเนี่ยนะเหมือนเป็นการแบบว่า

นะคะ

ถ้าได้ก็ลองติดต่อไปที่เพจของพี่ใจแอ้นดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ